สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
หลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ต้องเจอกับอิทธิพลของความแปรปวนสภาพอากาศนะครับทั้งฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
บางจุดเจอลูกเห็บตกด้วยทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของพายุฤดูร้อน
ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับหลังจากนี้พายุฤดูร้อนยังคงมีโอกาสเกิดขึ้น
มากน้อยแค่ไหนสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบกันก่อนนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าพายุฤดูร้อนดังกล่าวที่ส่งผลต่อบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงที่ผ่านมานั้นเกิดจากสองปัจจัยด้วยกันครับ
ปัจจัยแรกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาเยือน
บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสานแล้วก็บริเวณฝั่งตะวันออกของภาคเหนือนะครับ
ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยตัวสำคัญก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นกระแสลมที่พัดในระดับสูงอย่างรุนแรงรวดเร็วครับ
สามารถที่จะเหนียวนำเอาไอน้ำจากด้านล่างเนี่ยนะครับลอยขึ้นไปก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกได้
ดังนั้นสองปัจจัยนี้เองจึงทำให้เกิดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนที่จะตกในเมืองของเรามากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเรามาดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าหลังจากนี้ฝนยังคงมีโอกาสตกอยู่แต่ว่าจะน้อยกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ
มีจุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเขียวนะครับ
ในช่วงวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับช่วงแรกครับในช่วงสายเนี่ยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนในบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน

หลังจากนั้นช่วงสายครับน่าจับตามองเลยทีเดียว

ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุม
หลังจากนั้นครับคำนวณต่อไปในช่วงบ่ายแก่หน่อย
กลุ่มฝนนั้นก็มีการกระจัดกระจายในหลายจุดหลายพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นจะสังเกตว่าเป็นพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกซะส่วนใหญ่
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับพบว่าปัจจัยตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปรวนก็จะอ่อนกำลังลง
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นนั่นเอง
สิ่งที่เข้ามาแทนที่มวลอากาศเย็นก็คือเรื่องของความชื้นจากทะเลครับ

จึงทำให้อากาศนั้นก็จะเริ่มร้อนอบอ้าวเพิ่มมากขึ้น
ในขณะเดียวกันครับบริเวณทางตอนบนก็จะมีการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ

ถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้อากาศนั้นร้อนขึ้นกว่าเดิม
คุณผู้ชมครับในช่วงที่มีอากาศร้อนแบบนี้
หลายคนมองไปบนท้องฟ้าอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมท้องฟ้าขมุกขมัวเหลือเกิน
แจ่มใสเหมือนวันผ่านมาเป็นหมอกหรือเปล่า
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปรากฏการณ์นี้เรียกว่าปรากฏการณ์ฟ้าหลัวนั่นเองนะครับ
โดยปรากฏการณ์ฟ้าหลัวเกิดจากอากาศร้อนที่มีคุณสมบัติลอยตัวขึ้นข้างบน
ก็จะหอบเอาฝุ่นละอองเหล่านี้ลอยขึ้นไปด้วยครับ
จึงทำให้ท้องฟ้านั้นดูขมุกขมัว
ดังนั้นในระยะนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีหมอกนะครับ
ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนอย่างต่อเนื่อง

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ